ไปต่ออีกหนึ่งข่าวลูกสาวพี่แจ๊กกะลีน
มณฑลค่ะคุณผู้ชมฮือฮาค่ะฮือฮากว่านั้นคือพอนางลง
มาเลยค่ะนางมาชุดแบบสบายมาก มาที่แรกที่เรา
เปิดใจว่าสาวสองแบบบรรยากาศ
เป็นยังไงที่สำคัญ ตากล้องใน

เอาไปฟังหน่อยซิว่าเธอพูดกับพี่แจ๊คยังไงบ้างนะคะ

ถึงแบบโฆษณาที่เรานั้นได้เล่นไปด้วยค่ะ
ไม่ได้ถอดเสื้อค่ะคือไม่ได้ตรวจร่างกายด้วย
แต่เขาจะมีทางหมอของทหารนะคะได้เตรียมไว้
เขาก็สอบถามเราว่าเรานั้นได้ทำหน้าอกหรือยัง
ได้แปลงเพศหรือยังค่ะ เราก็ตอบไปตามความเป็นจริงค่ะ

ไม่ได้เป็นเหมือนสาวประเภทสองเนี่ยคือเราก็อยากรับราชการทหาร
เพราะว่าเราเหมือนได้ดูแลประเทศของเรา
แต่ด้วยเนื่องด้วยเราเนี่ยไม่สามารถเป็นได้

คอยให้กำลังใจเพื่อนเราที่ไปเป็นทหารค่ะ
บอกว่าเขาสู้เหมือนทำหน้าที่ของเขาให้เต็มที่ค่ะ

ก็น้องแจ๊คก็ไปผ่านการเกณฑ์ทหารมา

ก็มีน้องสาวประเภทสองหลายคนที่ไปเกณฑ์อาหารนะคะ

คือยุคนี้ก็ยุคทันสมัยแล้วไม่มีหรอกค่ะเรื่องนั้นนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจนางก็บอกแล้วว่ามีแฟนนะจ๊ะ

ฟังค่ะ

พอเราแบบมีชื่อเสียงอย่างนี้

ถามคุยกันบ้างค่ะก็คุยกันตรงๆว่าแบบมันมี
เข้ามาแล้วก็บอกเขาอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าหนุ่มๆก็อกหักไปตอนตอนนี้
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคุยเรื่องอื่นแล้วเป็นเพื่อนกันก็ได้
เธอเป็นแบบสาวสองที่น่ารัก

เดี๋ยวดิฉันรำคาญเจมากคือตอนที่เธอประกวดมิสทิฟฟานี่เนี่ยมีอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมที่หลายคน
ประทับใจแม้ว่าเธอจะไม่ได้มงกุฎในปีนั้นก็ตาม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยคือกรรมการถามไว้ว่า
คนรวยเนี่ยในฐานะของน้องร็อกนี่นะคะ
คิดยังไงว่ารวยเนี่ยต้องมีเงินเท่าไหร่นะฮะ

ร็อกตอบบอกว่าคนรวยเนี่ยไม่ว่าจะมีเงินมากเงินน้อย
อยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแบ่งปันให้กับคนอื่น
น้ำใจคุณเยอะกว่าเงินที่คุณมีในบัญชี

คุณแม่ดิฉันแม่แก้วพิธีเลยอดออกเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะดิฉันอุตส่าห์จะให้ดูแม่แก้วนะคะ